แล้วก็ยังมีอีกกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนึ่งเป็นคลิปในโลกโซเชียลเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการจราจรบนท้องถนนแล้ว

มันนั่งอยู่ในรถเข็นภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังในย่านรามอินทานะคะ
ก็มีคำถามเกิดขึ้นมาว่าหนึ่งเอาสุนัขเข้าห้างได้ยังไง
และประเด็นที่สองก็คือว่าทำไมถึงไปนั่งในรถเข็นสำหรับลูกค้า
ที่เขาใช้ซื้อสินค้าด้วยเนี่ยนะคะอย่างที่ภาพที่เห็น
ซึ่งภาพและข้อความที่ถูกนำมาแชร์ในเพจดังทิชาคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก
ก็มีผู้คนในโลกโซเชียลมาแสดงความเห็นกันมากมาย ลักษณะก็มีทั้งประชดประชันกันนะคะ
กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการนำสุนัขเข้ามาในห้างสรรพสินค้าก็บอกว่า
คนแพ้ขนสุนัขก็มีถ้าอยากเอาเดินห้างเนี่ย
ก็ไปห้างแบบเปิดโล่งดีกว่าถ้าอยากจะเอาสุนัขเข้าไปด้วย
เพราะว่าการติดแอร์เนี่ยนะมันอาจจะลำบากกับคนเป็นภูมิแพ้เชื้อโรคจากสุนัข
คนในห้างก็มีหลายแบบถือว่าห้างไม่ใช่ที่ส่วนตัว
ถ้าหากว่ารักสุนัขก็ให้อยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าคนที่ไม่รักสุนัขก็มี
บางคนก็บอกว่าถ้าเลือกได้ไม่มีใครอยากแพ้อยากโดนว่าสำออย
ซึ่งการที่คุณไม่แพ้อะไรเลยก็เป็นเรื่องดี แต่ว่าขอพื้นที่ให้คนที่เขาเป็นภูมิแพ้หน่อยนะคะ
อาจจะเจอฝุ่นหรือว่าเจอรังแคจากสุนัขก็อาจจะแพ้ได้
ส่วนใครที่เป็นกลุ่มคนรักสุนัขเนี่ยก็บอกว่าห้างนี้เขานำสุนัขเข้าได้อยู่แล้ว
บ้านอยู่แถวนั้นไปเดินประจำ ที่นี่มักจะมีงานสัตว์เลี้ยงอืม
เป็นห้างที่ชอบเพราะว่าห้องน้ำไฮเทคแล้วก็เอาสุนัขเข้าได้ด้วย
แม้ว่าจะมีการติดป้ายห้ามก็ตาม แต่ว่าเจ้าของก็ต้องคอยดูแลตลอดเวลาที่พาน้องสุนัขเข้าไปนะคะ
บางคนก็บอกว่าทุกวันนี้ไปไหนก็เจอสุนัขนะคะ
เรื่องนี้อาจจะเพ้อเจ้อไปหน่อยเพราะว่าถ้าแพ้สุนัขขนาดนั้นก็นอนอยู่บ้านอย่างเดียว
ก็เป็นการตอบโต้กันไปมาค่ะโดยเขาบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ย
อาจจะเกิดจากมีการจัดงานหรือว่าอาจจะพาสุนัขมาทำ ทำธุระก็ได้
ซึ่งปกติสุนัขตัวใหญ่ขนาดนี้ก็คงไม่เอามาเดินเล่นอย่างเดียวนะคะ
กลุ่มสุดท้ายอีกกลุ่มนึงค่ะเขาบอกว่ารักสุนัขและเลี้ยงสุนัขไม่ได้รังเกียจ
แต่ก็พูดในมุมของคนที่อาจจะไม่โอเค อีกอย่างในห้างสรรพสินค้า
ปกติจะไม่ให้นำสุนัขเข้าซึ่งถ้าหากว่าสุนัขเข้ามาเนี่ย
ก็คือไม่เป็นไรสุนัขเนี่ยน่ารักดี แต่ว่าอาจจะต้องต่อว่าคนที่นำเข้ามานะคะ
โดยทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็สอบถามเรื่องนี้ไปยังคุณบุญฤทธิ์สาภักดี
ซึ่งก็เปิดเผยว่า ตามระเบียบแล้วทางห้างไม่อนุญาตให้นำสุนัขเข้ามา
แต่ก็อาจจะมีการอรุมอร่วยให้บ้างนะคะ
กฎเกณฑ์ก็คือว่าเจ้าของต้องมีกระเป๋ารถเข็นน้องสุนัขมาเอง
ไม่ปล่อยให้จุงเดินหรือไม่นำรถเข็นสินค้าไปใส่สุนัขแบบนี้
เพราะก็เข้าใจคนที่มาใช้บริการทั้งสองฝ่าย
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ก็จะมีการกำชับเข้มงวดกันมากขึ้น
เพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งกันของคนเลี้ยงสุนัข
แล้วก็ผู้มาใช้บริการในห้างค่ะ